คุณผู้ชม มาดูเหตุโกลาหลที่เกิดขึ้นกลางงานศพของเจ้าของปางช้างแม่สา
ที่จังหวัดเชียงใหม่ปางช้างแม่สาเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดของภาคเหนือเลยนะคะ
เจ้าของเนี่ยก็คือคุณชูชาติกัลมาพิจิตรซึ่งก็เสียชีวิตไป
ถามว่าทำไมเกิดเหตุโกลาหลเพราะว่าลูกสาวแท้ของคุณชูชาติ
เดินทางไปที่งานศพเลยนะคะไปพร้อมกับตำรวจไปพร้อมกับแพทย์ค่ะ
บอกว่าขออายัดศพคุณพ่อถามว่าขออายัดทำไมอะ
ก็จัดงานศพมาแล้ววันสองวันแล้วค่ะ
คือคนที่ไปขออายัดลูกสาวเนี่ยก็คือนางอัญชลีกัลละมาพิจิตรอายุห้าสิบสองปีค่ะ
คุณอัญชาลีบอกว่าคือก่อนหน้านี้คุณชูชาติก็คือพ่อแท้ๆของตัวเอง
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมา นับเดือนแล้ว
คือคุณพ่อป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แต่จู่วันดีคืนดีภรรยาใหม่ของคุณพ่อก็คือนางทิติรัฐกัลมาพิจิตรเนี่ย
ไปเอาพ่อออกมาจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่ที่บ้าน
มาอยู่ได้เพียงวันเดียวจู่คุณพ่อก็เสียชีวิต
ไทม์ไลน์ของเรื่องเป็นแบบนี้นะคะยี่สิบเจ็ดเนี่ย

ทีนี้หลังจากนั้นลูกสาวก็คือคุณอัญชาลีทราบเรื่อง
ก็พยายามที่จะไปติดต่อสอบถามแม่เลี้ยงนะคะ
บอกว่ามีการไปแจ้งหรือยังไปแจ้งเรื่องของการมรณะ
ใบมรณบัตรอยู่ไหนปรากฏว่าตอบไม่ได้อะค่ะ
สุดท้ายคุณอัญชาลีบอกว่าไม่แจ้งไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจแล้วไปขอใบบรณบัตร

ตายยี่สิบเจ็ดแต่สุดท้ายคุณอัญชาลีบอกว่า
กว่าที่เธอจะรู้ว่าไม่มีการแจ้งใดคือ ยี่สิบเก้า
กะว่าจะไปแจ้งที่อำเภอก็คืออำเภอแม่ริมเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีคนมาแจ้งตัดหน้าแล้ว
งไม่ใช่แม่เลี้ยงนะคะไม่ใช่นางทิติรัฐนะคะ

มาแจ้งว่าคุณพ่อเสียชีวิต
เธอก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แล้วมันมีพิรุษแล้ว
มันไม่ชอบมาพากลแล้วนะคะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานก็เลยนำตำรวจแล้วก็แพทย์
อายัดศพคุณพ่อกลางงานเลยนะคะ
จุดที่มีการตั้งศพก็คือโบสถ์เซ็นนิโกลาส
บ้านโต้งหลวงตำบลแม่แรมนะคะ
เป็นจุดที่มีการจัดพิธีศพของคุณชูชาติค่ะ
คือคุณอัญชาลีเนี่ยพร้อมด้วยน้องชาย
ก็คือคุณพิชยะกัลมาพิจิตรเนี่ย
วันนี้เข้าพบกับพันธุ์ตำรวจเอก
บุญส่งวิทย์ห้องแสงผู้กำกับสพแม่ริม

แล้วก็ตำรวจเองก็นัดญาติของผู้ตายทั้งสองฝ่าย
มาสอบปากคำสอบสวนที่โรงพัก
แต่คือมันก็เรื่องแปลกอีกค่ะ
ปรากฏว่ามีเพียงฝ่ายของคุณอัญชาลีเท่านั้น

คือไม่มีใครติดต่อมาเลยนะคะ
ที่จะมาสอบให้ตำรวจสอบปากคำค่ะ
ถ้าบริสุทธิ์ใจคุณอัญชาลีมีการตั้งข้อสังเกต

ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจตำรวจเรียกมาทั้งสองฝ่าย

แล้วทำไมเล่าคุณถึงไม่มาพบกับตำรวจ
ฟังเสียงลูกสาวคุณชูชาติผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
มีความประสงค์ที่จะมาคุยกับทาง ทางตำรวจนะคะ
ว่าการตายของคุณพ่อเนี่ยมีหน่วยงานไหน
หน่วยงานอื่นได้เข้ามาร่วมตรวจสอบการเสียชีวิตของคุณพ่อไหม
ก็ปรากฏว่าไม่มีหน่วยงานใดเลยนะคะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือไม่ได้แจ้งการเสียชีวิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
มาแจ้งผ่านมาตั้งหลายวันแล้วอย่างนี้นะคะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีหน่วยงานไหนที่ มีเอกสารหรืออะไรกำกับให้ชัดเจนเนี่ย
ว่าคุณพ่อพี่เสียชีวิต ด้วยสาเหตุใดนะคะ

ทีนี้ก็เลยมาปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องเหมือนกับว่า
มาแจ้งความแล้วก็ว่าเรามีความประสงค์ที่จะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อย่างนิติเวช เข้าไป เข้าไปดูให้เรา
คือคุณอัญชาลีพยายามที่จะอธิบายนะคะว่ากระบวนการขออายัดศพ

หลังจากนั้นตำรวจเองก็ดำเนินการตามกระบวนการเนี่ยนะคะ
ทีนี้ประเด็นที่คุณอัญชาลีไปขออายัดศพเนี่ย
เธอเองเธอบอกว่าไม่เชื่อนะคะว่าพ่อเสียชีวิตจากสาเหตุมะเร็งในเม็ดเลือดขาว

ก็เลยอยากให้ทางนิติเวศมาผ่าชนะสูตรพลิกศพคุณพ่อใหม่
ไปหาซิว่าสาเหตุการเสียชีวิตมันเกิดจากอะไรกันแน่
และงานที่จัดขึ้นเนี่ยงานจัดค่อนข้างใหญ่โตนะคะใน
ช่วงที่มีการขออายัดศพมีการจัดงานแล้วเกิดขึ้นแล้วพอดี
ช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยจะต้องให้แขกออกจากบริเวณโบสถ์ทั้งหมด
มีการปิดโบสถ์เลยนะคะมีการตรวจสอบในโรงเบื้องต้น
เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไป
ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนจากนั้นนำศพของคุณชูชาติไปผ่าชนะสูตรอีกครั้ง
ตอนนี้ส่งไปผ่าที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เดี๋ยวรอผลก่อน
ค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณชูชาติกรมาพิจิตรผู้ตายเนี่ยนะคะ
คือคนในพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงคำว่าพ่อเลี้ยงของภาคเหนือเนี่ยต้องเป็นระดับมหาเศรษฐีนะคะ
ไปดูเรื่องของมูลค่าทรัพย์สินของคุณชูชาติเองหลักพันล้านบาทนะคะ
เพราะว่าทำเรื่องของธุรกิจปางช้างมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
แล้วก็มีช้างอยู่ในปางช้างประมาณแปดสิบเชือกด้วยกัน
ถือว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันต่อนะคะ
เอาล่ะตำรวจก็ ดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายนะคะ
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ